ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลังจากที่มีข่าวว่าเขาติดเชื้อโควิดค่ะ
ระหว่างนี้อย่างที่รู้กันนะเราอ่านข่าวกันทุกวันเลย
มีดราม่ามาแทบเป็นระยะระยะเลยนะฮะถึงขั้นที่ว่าถูกหมายเรียกนะฮะ
ให้ไปสอบปากคำด้วยในเรื่องของการจัดงานปาร์ตี้วันเกิด
หลายคนก็มีทั้งให้กำลังใจมีตำหนิติเตียนกันบ้างก็มีนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยกับพี่แมททิวเนาะผู้มีประสบการณ์มา
ในการติดโควิดนะคะก็ได้สอบถามนิดนึงว่า
เจอมะตูมบ้างไหมยังไงนะคะได้คุยกับมะตูมหรือเปล่า
เขาก็ยังเครียดเป็นกังวลอยู่ค่ะ
แมททิวบอกว่าส่วนอาการป่วยเห็นบอกว่าดีขึ้นนะ
พี่แมททิวแล้วก็พี่ลิเดียเองให้กำลังใจดีเจมะตูมเหมือนกัน
ในกรณีที่แบบว่าพี่เขาเป็นผู้มีประสบการณ์มาก่อน
เคยเป็นมาก่อนแล้วก็บอกด้วยว่ายังไงก็ส่งกำลังใจกับผู้ป่วยท่านอื่นทุกท่านด้วยค่ะ
ผมกับเดียก็ทักทายไปก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับ
ในฐานะที่เราเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แต่ผมเชื่อว่าก็อยู่ในมือของหมอแล้วครับ
ก็ผู้เชี่ยวชาญก็จะดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็เราก็ยังคงเป็นกำลังใจให้ให้เรื่อยครับก็ขอให้ให้หายไว

ก็น่าจะเป็นช่วงที่ไปเที่ยวทะเลนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้ว่าวันครบลงครบรอบอะไรเขาหรอก
ว่าด้วยความหวานของคู่นี้เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว

บอกว่าคิดว่าแต่งงานใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ
ดิฉันเห็นภาพเดินจูงมือกันผ่านลูกไปเลย

บอกว่าสงสัยดีแลนด์น่าจะมีน้องอีกแล้วละมั้ง

แมททิวบอกว่าเจ้าตัวให้สิทธิ์ภรรยาเป็นผู้เลือกค่ะ
ส่วนตัวนั้นพร้อมอยู่แล้วจัดได้ทุกเมื่อจ้า

อันนี้ต้องไปถามคุณเดียครับว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า

ช่วงหลังไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้เพราะว่าเขาจะไม่ยอมคุยหรอก

ก็คือสองคนก็กำลังดีผมก็ ก็ว่าสองคนก็น่ารักดี ไม่เหนื่อยหรอก อย่าแผ่วอย่าแผ่วพี่อย่าแผ่วก่อนหน้านี้สะกิดบ่อยๆแล้วแบบเอ็ดเอียงอาเมียเมวา